ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบนะครับ
เพื่อความสบายใจนะครับหลังจากที่มีข่าวว่า
องค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยแตกร้าว นะฮะ ค่ะ
ท่านผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเซาท่านยืนยันว่าเป็นการกัดกร่อนเฉพาะ
สีที่เคลือบอยู่ด้านนอกเท่านั้น องค์พระที่อยู่ด้านในเนี่ย
ไม่ได้แตกร้าวเสียหายหนักนะครับ คาดว่าบูรณะซ่อมแซม สิบห้า วันเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ค่ะ
คือทางเพจกลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากรก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพการสำรวจสภาพองค์หลวงพ่อโสธร
และพระพุทธรูปของวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ฉะเชิงเซานะครับ
พร้อมกับระบุว่าได้ดำเนินการสำรวจสภาพองค์หลวงพ่อโสธรและพระพุทธรูปของวัดโสธร
เบื้องต้นพบว่าพระพุทธรูปมีรอยกระเทาะแตกออกจนเห็นเนื้อใน
ลักษณะแบบนี้นะครับรอยร้าวที่พระชงหรือว่าแข้ง
รอยร้าวที่พระอุรุหรือว่าขา รอยร้าวที่พระบาทหรือว่าเท้า
สาเหตุการเสื่อมสภาพแตกร่อนเนี่ยเกิดจากการพอกทาสีด้วยวัสดุสมัยใหม่
ก็คือสีอคลิลิกแล้วไม่ประสานกับวัสดุดั้งเดิม
ก็เลยแตกร่อนออกมาแล้วอาจมีปัญหาเรื่องของความชื้นร่วมด้วยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการรวบรวมแล้วก็รายงานแล้วก็บุรณะซ่อมแซมกันต่อไป
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไปที่วัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซานะครับ
พุทธศาสนิกชนประชาชนก็ยังมากราบไหว้ขอพรกันตามปกติ
อย่างคุณป้าเครือวันนี่ท่านเป็นชาวฉะเชิงเซาเลย
เติบโตใช้ชีวิตมาที่นี่ตลอดศรัทธาหลวงพ่อโสธรมาก
อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณพี่เสรีนี่มาวิ่งออกกำลังกายแถววัดหลวงพ่อโสธรเป็นประจำทุกวัน
บอกพอทราบข่าวว่าหลวงพ่อโสธรมีรอยร้าวเนี่ย ก็อยากให้ทางจังหวัดหรือว่าทางวัด
มีการบุรณะซ่อมแซมให้สมบูรณ์สวยงามเหมือนเดิม
เพราะถือว่าเป็นเป็นองค์พระประจำจังหวัดแล้วก็คนไทยทั่วทั้งประเทศหรือว่าต่างประเทศเนี่ย

ได้ทุกวันนั่นคือสิ่งที่หลวงพ่อโสธรให้ ให้ทุกวันให้ลูกหลาน
ก็อาจจะความร้อนความเย็น อาจจะให้มีส่วน ก็เท่านั้น
อยากก็คือแต่เราก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากให้พระองค์ท่านมีรอย ก็จะปก
ปกติแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่อยากให้มีบุบสลายอะไรอย่างนี้เนอะ
แต่คงไม่มีอะไรหรอกเพราะหลวงพ่อท่านเก่งอยู่แล้ว
ก็อยากให้มีการบูรณะครับ จากเพื่อที่จะให้ท่านอยู่กับ ประเทศไทยเราไปนาน

เห็นบอกว่ามีคนทั้งทั้งไม่ใช่แค่ในจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ทั่วประเทศหรือต่างประเทศด้วยยังไงบ้างคะที่คนศรัทธาเยอะ
ถ้าเยอะเพราะว่าดูจากวันหยุดหรือวันอะไร

ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันสำคัญทางพุทธศาสนาอย่างนี้

ท่านผู้ราชการจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

บอกว่ารอยร้าวขององค์หลวงพ่อโสธรเป็นรอยแตกร้าวเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ ค่ะ
ก็เป็นตามจุดต่างทางด้านข้าง
แล้วก็ตามพระบาทขององค์หลวงพ่อโสธร
ซึ่งเป็นรอยร้าวของปูนกับสีที่อยู่ภายนอกเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากองค์จริงของหลวงพ่อโสธร
จะมีการครอบด้วยทองเหลืองชั้นถัดมาเนี่ยจะครอบด้วยปูน
แล้วสุดท้ายจะฉาบด้วยสีอาคลิลิกอยู่ด้านนอก
ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือรอยร้าวเกิดจากการวัสดุไม่ผสมผสานกัน
อาจจะมีปัจจัยจากทางเรื่องของความชื้น
เรื่องของอากาศหรือว่าความดันด้วย ค่ะ
ทุกหนึ่งถึงสองปีจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นที่องค์หลวงพ่อโสธรด้านนอกนะครับ
แต่ใหญ่ที่สุดที่เคยเจอจะประมาณแค่ห้าหกนิ้วเท่านั้น
ส่วนองค์บริวารที่แตกร้าวเนี่ยมีหนึ่งองค์
เป็นส่วนด้านข้างกับส่วนไหล่ด้านบน
ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ได้เชิญสำนักศิลปากรที่ ห้า
ในพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็ประชุมหารือกันแล้ว
เกี่ยวกับการบุรณะซ่อมแซมนะครับ
แนวทางเบื้องต้นอาจจะต้องลอกปูนทั้งหมดออกนะฮะ
ถ้างบประมาณของกรมศิลปากรมีก็จะใช้ในส่วนของกรมศิลปากร

ระยะเวลาคาดว่าไม่เกินครึ่งเดือนนะฮะประมาณสิบห้าวันก็น่าจะแล้วเสร็จ
คร่าวๆนะครับที่เจ้าหน้าที่กรมศิลป์แนะนำ
ก็คืออาจจะต้องลงลักลอกปูนออกหมดก่อน
แล้วก็ลงรักปิดทอง ทั้งองค์ นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางวัดโสธรก็ยังไม่กล้าดำเนินการ
ก็รอทางกรมศิลป์นะครับสำนักศิลปกรรมที่ห้าเนี่ย
แจ้งมาก่อนว่าตกผลึกแล้วต้องบูรณะองค์หลวงพ่ออย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเรื่องงบประมาณนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับ
ถ้ากรมศิลป์มีก็ ใช้งบกรมศิลป์ก็ได้
แต่ถ้ากรมศิลป์ไม่มีมีแต่แผนซ่อมทางวัดก็ยินดีจะซ่อม
ผมคุยกับวัยยาวัชกรแล้วนะครับ กับท่านเจ้าคณะจังหวัด
ท่านก็บอกว่าถ้าแผนออกมาแล้วซ่อมแบบไหนเนี่ย

ที่วัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรานะครับทุกผู้ชมครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ มีพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบพระชงขวาทับพระชงซ้ายพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย วางซ้อนกันอยู่บนพระเพลามีส่วนสูงหกฟุตเจ็ดนิ้วพระเพลากว้างห้าฟุตหกนิ้ว ประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถหลวงของวัดโสธรวรารามวรวิหารที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะฮะ